การแสดงออกความรักเนี่ย เออ

ทำวิธีแบบไหนกอดหอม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

ที่ส่วนตัวนี่หลายคนก็บอกมากอดหอม
แต่ผู้หญิงคนนี้เขาเลือกใช้วิธีแสดงออกถึงความรักคือยัดยาบ้าเข้าช่องคลอดค่ะคุณผู้ชม
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปตรวจทีนี้คุณผู้ชมมันมีความพีคอยู่เหมือนกันในช็อตนี้นะ
แหมฝ่ายชายน่ะตอนที่แบบมาเจอ มาเจอแล้วรู้เรื่องนี้
ฝ่ายชายถามผู้หญิงอ้าวอ้วนเขาเรียกผู้หญิงว่าอ้วน
ได้ยานี้มาได้ยังไงล่ะอ้วนเอ้า ผู้หญิงงงเลยเฮ้ย
นี่อุตส่าห์ช่วยนะ นี่นี่คันปากตอบตอบให้ไหม

ให้กูทำอะ เออ เออ ก็ได้มาจากเองนั่นแหละ
คุณผู้ชมแล้วที่เห็นอยู่เนี่ย คือเห็นอยู่เมื่อกี้แค่สองเม็ดใช่ไหมอย่างนี้ โอ้นี่ไงเรียงเป็น
แต่ที่ตั้งเรียงเรียงเรียงเรียงเรียงทั้งหมดนี่แหละ
แล้วถามว่าเขายัดยาบ้าไปในช่องคลอดผู้หญิงผู้หญิงยัดยาบ้าไปเท่าไหร่
กว่าเมตร เออข่าวนี้เนี่ยนะ โอ้โห
คุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเลยแล้วก็ตำรวจที่สพบ้านแฮด
เขาเปิดปฏิบัติการเลยค่ะไปตรวจค้นสี่จุดพื้นที่เป้าหมาย
ในสามตำบลนะซึ่งก็จับกลุ่มได้
จับกลุ่มนายเทพนภาเป็นผู้ค้ารายใหญ่เลยแหละ
แล้วตอนที่จับตัวได้เนี่ยเจอแฟนสาวของผู้ต้องหารายนี้
ปวดท้องมากเลยอะปวดท้องหนักทนไม่ไหวแล้วเนี่ยขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมอะ

เพราะว่าอีหลอปนี้ทุกราย
เลยให้ทางฝ่ายความมั่นคงที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะ

คือถ้าปวดหนักจริง
เจ้าหน้าที่ผู้หญิงยอมมายืนดมเลยอะ
ทีนี้พอเข้าไปปั๊บเนี่ยนะ

เค้นถามไปเค้นถามมา

ยอมสารภาพแล้วดึงยาบ้าออกมาจากช่องคลอดค่ะ
คือในนั้นมีอยู่สองถุง

แล้วก็ยังมีถุงซิปล็อกที่ใส่ยาบ้าอีกสองเม็ด
ฝ่ายผู้หญิงยอมรับบอกว่าพี่

หนูไม่รู้ทำยังไงหนูอยากช่วยเขา

นี่ไงถึงบอกไงว่าไม่ใช่การกอดการหอม
เออแต่เนี่ย
คือการยัดยาเข้าช่องคลอดคุณผู้ชมครับ

แล้วเจ้าหน้าที่ก็ถามไงเอายามาจากไหน
ฝ่ายผู้หญิงร้องห่มร้องไห้ไม่พูดจาอะไรเลยนะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปถามถามผู้หญิงผู้หญิงไม่ตอบไง
ก็หันไปหาผู้ชายพอหันไปหาผู้ชาย
ผู้ชายดันหันมาหาผู้หญิงแล้วก็ถามว่าอ้วน

น่าจะเอาสี่ร้อยเมตรนั้นปลาใส่หน้าซะหน่อย
นี่จริงนะโอ้โหผู้หญิง
คือผู้หญิง คือตรงกลางเนี่ย
นั่นคืออุไรรัฐ อุไรรัฐใช่ไหม แล้วถัดมาก็คือ ใช่ เสื้อชมพูน่ะ
เทพนภา ที่ ถามว่าเธอไปเอามาจากไหนอะอ้วนใช่ แฟนหนุ่ม
ใช่ นี่แหละ โอ้โห โอ้โห
แล้วคือเมื่อกี้เนี่ยเล่าว่าไว้ในช่องคลอดสี่ร้อยกว่าเมตรใช่ไหม
พอค้นในบ้านเจออีกประมาณหกร้อยกว่าเมตร
ก็รวมแล้วเมื่อกี้ที่ตั้งเรียงอยู่เป็นพันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่แหละทีนี้ตอนที่ไปเจอที่บ้านเนี่ยนะคือด้วยความที่มันจำนวนต่อหลักฐานแล้วอะครับ
ฝ่ายชายเขาก็ต้องรับสารภาพแล้วแหละเดี๋ยวหลังจากนี้จะไปขยายผลต่อ
ขยายผลไปถึงพี่ชายของฝ่ายหญิงด้วยเพราะว่าตรวจฉี่และฉี่ม่วง
ไปเจอยาบ้าอีกเจ็ดสิบห้าเมตรแล้วทางฝ่ายผู้หญิงเนี่ยตรวจแล้วนะ
คือตรวจฉี่แล้วเนี่ยฉี่ไม่ม่วงค่ะทีนี้คุมตัวสามคนเลย
มีแฟนคู่นี้ใช่ไหมฝ่ายชายฝ่ายหญิงแล้วก็มีพี่พี่ของผู้หญิงด้วย
ก็ต้องดำเนินคดีละค่ะคุณผู้ชมยาบ้ารวมทั้งหมดที่ค้นเจอเนี่ยนะคะ
เม็ดแล้วขยายผลจับกลุ่มผู้เสพได้อีกสี่ราย
เออเขาบอกว่าเขารับมาจากพ่อค้าไงในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่
แล้วก็นำมาขายให้กับลูกค้าในพื้นที่ไอ้คำว่ารับมาจากพ่อค้าที่บ้านไผ่เนี่ย
ต้องขยายผล ต่อนะ คะ อ่า ใช่ โอ้ใส่ไปได้เยอะขนาดนั้นหมายถึงไอ้ถุงซิปล็อกเนี่ย
สองถุงสองถุง ถุงละสองร้อยเมตรนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าเข้าหน้านี้เข้าหน้านี้จะดูจะดูฉากหลังหน่อย
โอเค คุณผู้ชมบอกมา เวียนหัว ทำไมฮะ ว่า
อันนี้นิ่งแล้วนิ่งแล้ว เราจัดการให้แล้วครับเราเราดูแลฮะ
เรารักคุณผู้ชมทุกท่านครับ โอ้สวยสวยอ่า แต่ทีมกราฟิกเราทำสวยนะ